งานบวชของลูกบุญธรรมของพี่เอกนั่นเองค่ะ นั่นก็ คือพระนีโน่สุดที่รักที่วัดโพเผือก พิธีธรรมปลงผมนาคและขวัญ ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณผู้ชม ดูจากภาพบรรยากาศแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยความ
รู้สึกตื้นตันใจเลยล่ะค่ะโดยเฉพาะพิธีกล่อมนา
พระนีโน่นะคุณผู้ชมเป็นทั้งพระเอกลิเกเนี่ยโหนะคะใช่เขาเป็นพระเอกหนังของพ่อเอกด้วยนะ

พิธีพิธีกล่อมมากเนี่ยค่ะที่คุณพ่อแท้ๆของพระนีโน่อยู่ร่วมพิธีตามภาพที่เห็น
ผู้ชมถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวค่ะนาคก็นอนหนุนตักไปแบบนี้แล้วก็ร้องเพลงกล่อมนาค

นั่นเป็นความเชื่อโบราณนะค่ะพาร์ทงานฉลองหน้าในช่วงกลางคืนค่ะ
งานใหญ่จริงๆต้องบอกว่างานช้างประจำจังหวัดเลยก็ว่าได้ค่ะคนมาร่วมงานเยอะมากค่ะรวมไปถึงเพื่อนพ้องศิลปินของพ่อเอกค่ะไม่ว่า
จะเป็นพี่จอยชวนชื่นค่ะ พี่หลุยชวนชื่นเนี่ยขึ้นเวทีแบบอย่างเงี้ยสร้างความสุขไปเลย มันเป็นเหมือนวัฒนธรรมบ้านเขาอะ ม่วนๆจอยๆ
มันต้องมีงาน entertain ช่วงกลางคืนนะคุณผู้ชม รวมไปถึงคนนี้เลยค่ะโอ้แฟนคลับแน่นมากนะคะ โตโต้ธนเดชค่ะ นี่มาแบบหล่อเลยค่ะมา
ช่วยงานบุญค่ะมอบความสุขบนเวทีให้กับคนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ ส่วนพ่องานอย่างพ่อเอกเอกชัยค่ะ บอกเลยนะคะว่าโอ้โหตื้นใจตื้นตันใจมาก
ลำบากใจให้เลย ภูมิใจในความดีของลูกชายคนนี้มาก บ้านแฟนคลับที่มาร่วมงานก็มอบพวงมาลัยเงินช่อโตช่อใหญ่ให้กับนาคนีโน่เนี่ยตามภาพเลยคุณผู้ชม คือเยอะมากจริง ๆ ค่ะ
ช่อเบอร์เริ่มเลยค่ะส่วนคุณผู้ชมดูตามภาพเห็นโอ้โหก็อนุโมทนาบุญได้เลยนะคะตอนนี้ค่ะ
และไม่ให้เสียยี่ห้อความเป็นพ่อเอกเอกชัยค่ะโชว์เพลงดังของตัวเองเลยค่ะ
บรรยากาศมันคึกคัก จริงๆ ไปชมหน่อย ค่ะ เออดูหน่อยค่ะ แหมอย่าปล่อยให้ หมามันกัด